คุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมาคุยกันหน่อยแล้วล่ะ
เมื่อวานนี้จำได้ไหมคะเราเล่าเรื่องคุณยายบวนไป

อยู่บุรีรำแกโดนเรียกคืนเบี้ยผู้สูงอายุ
เพราะแกไม่รู้ว่าแกได้รับเงินซ้ำซ้อน
เพราะแกได้บำนานจากลูกชายที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐด้วย
ทีนี้ปรากฏว่าวันนี้มีเคสหนึ่งที่โคราช

คุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีค่ะอยู่ดีไม่ว่าดี
มาตกเป็นจำเลยในวัยเจ็ดสิบสามอะ
จากเรื่องโดนเรียกคืนเบี้ยเลี้ยงผู้สูงอายุนี่แหละ

แต่คือด้วยระยะเวลาด้วยจำนวนเงินเนี่ย

เขาบอกว่าระยะเวลาที่ให้ผ่อนคืน

ได้รับร้องเรียนจากนายมรึคินเขียนจอหอ
ซึ่งเป็นลูกชายของคุณยายประจวบผะดาวัน

ก็เคสเดียวกันกับคุณยายบวนเลย

หนังสือขอเรียกคืนเงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จ่ายไป
ขอเรียกย้อนหลังตั้งแต่เมษายนปี ห้าสอง ถึงพฤศจิกายนปี หกสาม
ปี เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท
โทษนะคะมีดอกเบี้ยด้วยนะคะขอเรียกคืนในที่นี้
เอาเรียกดอกเบี้ยคืนด้วยนะคะรวมเป็น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด บาท
เรื่องนี้เนี่ยลูกชายเองก็บอกว่าโอ้โห
มาแบบตู้มเข้ามาแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
บอกอธิบายให้ฟังแบบนี้นะคะที่มาที่ไปของเงินซ้ำซ้อน
บอกว่าพ่อก็คือร้อยตำรวจตรีสัมพันธ์
พดาวันรับราชการเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
เสียชีวิตจากการต่อสู้กับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
ในพื้นที่อำเภอนาแก่นครพนมตั้งแต่ปีหนึ่งห้าค่ะ
ทำให้คุณแม่ได้รับเงินบำนานพิเศษตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
จนกระทั่งปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามค่ะ
มีหนังสือหนังสือจากเทศบาลตำบลจอหอ
ขอเรียกคืนเงินสงเคราะห์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุจากคุณแม่
ปัจจุบันคุณแม่เองก็ป่วยออดแอดโดยเฉพาะป่วยที่ขานะคะ

ใช้ไม้เท้าค้ำยันเวลาเดินตลอดเวลา
และแม่ก็ยืนยันว่ามีรายได้จากเงินบำนานพิเศษ
ที่คุณพ่อเสียชีวิตเมื่อปีหนึ่งห้าทางเดียวไม่มีรายได้อย่างอื่น

ต้องมาดูกันว่าอันนี้ประชาชนต้องรับภาระตรงนี้จริงไหม
เพราะว่ามันเป็นต้องไปดูว่าสาเหตุมันคือการทำงานซ้ำซ้อน
ของหน่วยงานที่ไม่ได้มีการสื่อสารกันหรือเปล่า
เทคโนโลยีที่มันไม่ทันสมัย
ก็เลย ไม่แน่ใจว่าตอนที่จะลงทะบงลงทะเบียนได้ถามไหมว่า
สามีเป็นใครรับราชการไหมยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าหรืออย่างไร
ทะเบียนราชมันลิงก์ไปถึงข้อมูลเกี่ยวกับรายได้ต่างยังไงบ้าง

เพราะว่าคุณมรคีเนี่ยนะก็บอกว่าเขาไปถามกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตะบนจอหอแล้ว
เทศบาลบอกว่าก็เงินหลวงยังไงก็ต้องเก็บคืน

คุณยายประจวบแกเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นถูกไหม

แต่เทศบาลเรียกเก็บเงินคืนในอัตราที่สูงมาก
คุณมรคินบอกว่าเรียกสามเดือนแรกเนี่ยหนึ่งหมื่นแปดพันบาท
จากนั้นในเดือนที่สี่เรียกเก็บเงินอัตราเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท
เขาบอกว่าโอ้โหสามเดือนแรกหมื่นแปดไม่ไหวจริง

ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ่ายมันสูงเกินไปจ่ายคืนไม่ไหว
คือยินดีจะจ่ายคืนให้ทั้งหมดแหละแต่สามเดือนแรกเนี่ย
ไม่มีเงินพอที่จะจ่ายแน่นอนลดหน่อยได้ไหม
กลายเป็นว่าเทศบาลไม่ยอมนะคะ
ส่งเรื่องฟ้องสารแขวงนครราชศรีมาเลยค่ะ

นะครับอยู่ดีมาโผล่เป็นหนี้เลยเจ็ดหมื่นกว่าบาทอย่างเงี้ย
นี่นอนไม่หลับเลยนะครับนอนไม่หลับเลยยังไงยังไงก็นอนไม่หลับครับคนแก่
ผมถึงบอกไงว่าตอนแม่รับสิทธิ์ทำไมไม่ส่งหนังสือมา
ลูกเต้าให้ได้อ่านให้พ่อแม่เขาเข้าใจว่าไม่ได้เพราะอะไร
อันนี้ไปทีไรก็ได้รับเรื่อยได้รับตลอดทุกปีทุกเดือน
แต่พอมาพอมาบอกว่าจะเรียกเงินเก็บคืน
มีหนังสือส่งมาแจ้งให้สองสามฉบับ
ซึ่งล่าสุดค่ะสารแขวงนครราชศรีมาก็มีหมายเรียกให้คุณยายประจวบอะ
เรียกคุณยายประจวบในฐานะจำเลยเลยนะคะไปพบที่ศาลเพื่อไกล่เกลี่ย
ในการแก้ข้อหาแห่งคดีแล้วก็สืบพยานด้วยวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ซึ่งตัวนายมรุคินกับคุณยายประจวบเนี่ย
ก็บอกว่ายินดีทำทุกขั้นตอนแหละ
ตอนนี้หวังใจอย่างเดียวแล้วว่าจะให้ศาลเป็นที่พึ่ง
และช่วยพูดคุยเจรจากลายเกลี่ย

เพราะโอ้โหอย่างที่บอกสมมุติบอกคุณอย่างนี้
สุภาษาราสามเดือนหน้าเอามาเลยนะคะ
หมื่น ไม่ ไม่ให้
ทีนี้เรื่องนี้มันเป็นประเด็นถกเถียงและวิภาควิจารณ์กันเยอะมาก
แน่นอนเราต้องไปฟังคำตอบจากบุคคลท่านนี้

ลองฟังนะคะว่าท่านพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ยังไงบ้างค่ะ
ในส่วนของที่คำถามที่ถามมา
อันนี้ก็ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปสำรวจ
อันนี้ก็วันนี้เรา
ข้อมูล ต่างๆนะครับ
กับกรมบัญชีกลางแล้วนะครับในปัจจุบันนะครับ
ผมคิดว่าปัญหานี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับ

หารือพูดคุยกับผู้ได้รับผลกระทบดังกล่าวนะครับ
เชื่อมข้อมูลกับกรมบัญชีกลางแล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นต้นไปปัญหานี้จะไม่เกิดอีกแต่ และปัญหาที่
มันกำลังเกิดอยู่นะตอนนี้อันเนี้ยก็อย่างที่บอกว่านายกบอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปหาแล้วว่ามันเกิดจากอะไรและจะช่วยเหลืออะไรยังไงแบบไหนได้บ้าง นะคะ อืม เพราะว่าแต่ละพื้นที่แต่ละอบ
ตแต่ละอบจเนี่ยเวลาไปเรียกเก็บเงินเนี่ยเกณฑ์ไม่เท่ากันเลยนะ อย่างคุณยายบัวเนี่ยได้ได้ระยะเวลาคือหนึ่งปีนะที่ไปคุยตกลงกันได้หนึ่งปี
และทางพมจคือช่วยเหลือเขาจะช่วยเหลือด้วย
แต่ว่าอันนี้ของที่นครราชศรีมาเนี่ยสามเดือนแรกหมื่น
แล้วที่เหลือค่อยทยอยผ่อนเดือนละพันหนึ่ง

อาจจะอาจจะมีกรณีลักษณะคล้ายแบบนี้อีก

จริงเราก็มีเพจทั้งไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวส์โชว์

เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาร่วมกันนะคะ